ได้เวลาแล้วค่ะที่เกริ่นกันไปเมื่อช่วงก่อน
ใกล้ออกรางวัลก็จะเจอกับคนนี้ค่ะ
แม่น้ำหนึ่งเนี่ยฝันอีกแล้วฝัน
แล้วเมื่อวานมาไลฟ์ด้วยนะคะถึงความฝันของเขา
เขาบอกเขาฝันเห็นองค์พญานาค
ก็เลยมาไลฟ์ให้ฟังแล้วมันบังเอิญพอดีพอดี
เขาบอกลูกน้องเนี่ยนะไปเห็นรอยอะไรบางอย่าง
บนตู้คอนเทนเนอร์ด้วยเขาบอกบังเอิญมากๆเลย
รอยที่ว่านี้เป็นรอยอะไรดูพร้อมกันค่ะ
หนึ่งฝันว่าหนึ่งไปที่ไหนสักที่นี่แหละ
มีคนไปเยอะมากเยอะแยะมากมายเลย
แล้วคนเขาก็เล่นน้ำกันแล้วทีนี้เขาก็จมน้ำกันอยู่ข้างอะ
อยู่ข้างสองข้างทางทีนี้หนึ่งก็กำลังจะต้องกะ
หนึ่งก็จะก้าวขาลงน้ำแล้วในฝันนะ

เป็นยาวๆสีแบบดำๆน้ำตาลน้ำตาลมาให้หนึ่งเหยียบ
แล้วสักพักหนึ่งหนึ่งก็หันหน้าไปซ้ายมือหนึ่งในในฝัน
หนึ่งก็ฝันเห็นว่าเห็นพญานาคสีเทา
แบบมาเล่นน้ำอยู่ใกล้อย่างนี้
ในฝันก็แบบตกกระใจ
ไลฟ์นี้พูดถึงความฝันของเขาอะนะคะ
เห็นพญานาคมาเล่นน้ำอยู่

บอกว่าจะปล่อยเลขเด่นรัฐบาลไทย
แล้วก็บอกว่าจะแจกเลขตู้คอนเทนเนอร์
หลังมีแฟนคลับเรียกร้องแล้วก็ถามถึงด้วยนะคะ
ซึ่งแม่น้ำหนึ่งก็เล่าความฝันอย่างที่ได้ยินไปเมื่อสักครู่นี้
เธอบอกว่าเธอเห็นพญานาคสีเทากำลังเล่นน้ำอยู่
แม่น้ำหนึ่งบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งที่สองแล้วนะคะที่ฝันถึงพญานาค
ในไลฟ์เนี่ยเป็นภาพช่วงที่แม่น้ำหนึ่ง
กำลังเดินทางไปที่วังปู่นาคาอนันตนาคาราช
หลังจากลูกน้องส่งภาพมาบอกว่า
มีรอยประหลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งตั้งอยู่หน้าองค์ปู่
เรื่องนี้ทำเอาแม่น้ำหนึ่งบอกขนลุก
เห็นแล้วขนลุกเลยภาพนี้คุณผู้ชมช่วยกันดูนะคะ
แม่น้ำหนึ่งบอกว่าก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอไม่เห็นนะ
แต่ลูกน้องบอกว่าเห็นก็เลยต้องขับรถมาดูให้เห็นกับตา
ปรากฏว่าพอมาเห็นปุ๊บก็เจอรอยประหลาดนี้ค่ะ
ลักษณะเป็นรอยตั้งแต่ข้างล่างยาวขึ้นไปจนถึงด้านบนตู้
แล้วก็ข้ามไปข้างล่างของอีกฝั่งตู้
แม่น้ำหนึ่งบอกว่าเธอศรัทธาแล้วก็เชื่อว่ารอยนี้คล้ายกับรอยของพ่อปู่นะคะ
แต่คนที่ไม่ศรัทธาอาจจะมองว่าเป็นรอยเชือกหรือว่าคราบต่าง
ซึ่งก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนค่ะ
หนึ่งเห็นรูปครั้งแรกก็หนึ่งขนลุกแล้วค่ะ
แล้วพอพี่สาวถ่ายมาอีกรอบนึงคือขนลุกมากค่ะ
เพราะว่าตอนแรกหนึ่งคิดว่าหนึ่งคิดว่าเป็นรอยแบบแค่นี้
แต่จริงแล้วคือเป็นรอยใหญ่มากแล้วก็ยาวมากตั้งแต่ยาวอะค่ะยาวมากเลย
ซึ่งตอนที่เขาส่งงานตู้เขาจะเช็ดทำความสะอาดทุกอย่างหมด
แล้วแล้วหนึ่งก็ไม่รู้ว่าลอยมาเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่มาเกิดขึ้นได้ยังไง คือถ้าฟังดี

ในไลฟ์เนี่ยนะแม่น้ำหนึ่งเขาไม่ได้เปิดเผยเลขตู้นะคะ

แต่ว่าเขามีแนวทางที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
เป็นเลขทูปปู่สามตัวอย่างที่เห็นบนหน้าจอ

ค่ะ แม่น้ำหนึ่งก็เน้นนะรัฐบาลไทย

ก็เอาแต่พอดีเนอะอย่าไปอะไรเยอะนะครับ
มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสมหวังไปหรอกนะฮะ